รุ่นเล็กหลบไปหน่อยรุ่นใหญ่เขาจะโชว์ความแซ่บบ้างนี่พูดถึงเรื่องความแซ่บดิฉันยกพื้นที่ให้เลยครองหาดไปเลยยิปซีคิรติเออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สไลด์ไปเถอะใน ไอ จี ชุดว่ายน้ำชุดบิกินี่ทั้งนั้นเลยแล้วคือ สวยทั้ง นั้นนะคุณผู้ ชม คือแต่ว่าไม่ได้จริงๆ อัพว่า เขา หุ่นดีเขาฮะอืม จริงเซ็กซี่เวอร์อ๋อ เออยอม เขานะดูแลตัวเองมาดีเป็นหุ่นในฝันของส
กันเออทำไปเถอะค่ะไม่มีใครเดือดร้อนแต่ยิปซีก็บอกนะคะว่าถึงจะแต่งรูปแต่ก็ไม่เคยแต่งจนหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ
ตัวจริงก็ยังตรงปกอยู่ค่ะ
เราจะแบบตุ้งอยู่บนพื้นฐานของความยังเป็นความจริง
ใช่ค่ะมันเหมือนกับบางมุมเพื่อนถ่าย หรือแฟนถ่ายอะไรอย่างนี้
เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมุมนี้ตัวหนาจัง
มุมนี้ดูอ้วนจังมันเป็นแค่มุมกล้องที่ทำให้เราดูไม่ค่อยดี
เราก็จะแบบเออขอแบบนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้
สวยเนอะสวยออร่าจริงคุณผู้ชม
แล้วเจอยิปซีรอบนี้ถือโอกาสอัปเดตหน่อยแล้วกัน
เขาจะแต่งงานแล้วเนาะเดือนกันยายนนี้เจอกันแน่
แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่างานก็เตรียมกันไปแล้วคืบหน้าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เตรียมงานเองทุกอย่างเลยเพราะว่าตั้งใจจัดเป็นงานเล็กเท่านั้นเอง
แขกเขอะสามสิบคนพอจัดขึ้นที่เกาะสมุยนะคะมากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ
สิ่งที่ทุกคนโฟกัสมากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะชุดเจ้าสาว
ด้วยความว่าเป็นแบบบีชเกิลตัวแม่ของแบบสายทะเล
เพราะฉะนั้นชุดแต่งงานริมทะเลของเธอเนี่ยจะใส่บิกินี่ขึ้นมาจากน้ำเลยหรือเปล่า
หรือยังไงดีนะฮะจะมีตำนานบิกินี่ให้โลกจำหรือเปล่า
ไปเช็คกับสาวยิปซีอีกสักครั้งค่ะ
คนคิดแทนเยอะมากว่าแบบเฮ้ยงานแต่งยิปคือแบบเพื่อนเจ้าสาวใส่อะไร
บิกินี่ใช่ไหม คือทุกคนคิดว่าทุกคนจะแบบบิกินี่ on the beach
ซึ่งแบบใจเย็นก่อนคือแบบไม่ใช่ยังมีความเป็นปกติอยู่
จุดที่เลือกก็คือเป็นจังหวัดเป็นเกาะสมุย
เคยไปเที่ยวที่นั่นกับเพื่อนด้วยแล้วก็มีความทรงจำที่ดีกับที่นั่น
รู้สึกว่าเขาดูแลดีน่ารักแล้วก็อบอุ่น
แต่นี่ก็รอติดตามเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าจับตามอง
แม้ว่าจะแบบว่าเป็นแขกอบอุ่นอบอุ่นแค่แบบสามสิบคนเท่านั้นเองเชื่อว่างานออกมาดีแน่